บรรยากาศกลางสี่แยกสาคอนเกษมครับ
เวลานี้เรียกได้ว่าคึกคักขึ้นมาทุกขณะนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับการจราจรบริเวณนี้
ทางฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เรียกได้ว่าปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
หลังจากที่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
มวลชนที่มาปักหลักรวมกันอยู่บริเวณนี้ครับ
ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติครับ

ขึ้นไปบนเวทีปราศัยชั่วคราวนะครับ
เพื่อขึ้นไปพูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปโจมตีการบริหารราชการของรัฐบาล
ชุดพลเอกประยุจันทร์โอชานะครับ

ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แต่มวลชนก็ยังคงไม่แยกย้ายกันที่จะกลับไปไหนนะครับ
ต่างยังคงมารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนนะครับ
ที่มาคอยตรึงกำลังดูแลความปลอดภัย
และก็อำนวยความอำนวยการจราจรให้กับรถยนต์ที่สัญจรไปมาบริเวณนี้ครับ
เรียกได้ว่าถนนเพชรเกษมในตอนนี้นะครับ
สามารถใช้ได้แค่ฝั่งเดียวครับ
คือฝั่งที่จะมุ่งหน้าขึ้นไป
ยังถนน พุทธมนตรสายสี่นะครับ
แต่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ
บริเวณสี่แยกสาคอนเกษมตอนนี้นะครับ
เรียกได้ว่าปิดการจราจรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งมวลชนนะครับได้ประกาศว่าจะยังคงปักหลักอยู่บริเวณนี้
ไปจนถึงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาพร้อม
พร้อมกับที่ประชาชนก็สลับกันขึ้นปลาใสนะครับ
โจมตีการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ครับ
พร้อมกับประกาศเจตนารมณ์บนเวทีประสัยชั่วคราวนะครับ
ว่าให้ปล่อยเพื่อนของพวกเขาออกมา
ตัวไปอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้ครับบริเวณเกาะกลางครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
บริเวณเกาะกลางตอนแรกก็เต็มไปด้วยมวลชนแล้วครับ
แต่ตอนนี้มวลชนเนี่ยมาเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
เรียกได้ว่าล้นออกมาบริเวณถนนเพชรเกษมแล้วนะครับ
ซึ่งท่ามกลางฝนที่ยังคงตกลงมาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพบนสะพานลอยทางด้านบนนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับก็มีมวลชนนะครับยืนปักหลักกันอยู่เต็มสะพานลอยทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ
มวลชนครับก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะ เดินทางกลับเลยนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับก็ยังคงมีมวลชนเนี่ยเข้ามาเสริมอยู่เป็นจำนวนมากครับ
และหลังจากนี้ครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับที่มีตัวแทนแกนนำครับ
ขึ้นไปประกาศบนรถปราศัยชั่วคราวนะครับว่าในเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาครับ
ก็จะเป็นการยุติการชุมนุมบริเวณสี่แยกสาคอนเกษมครับ
ครินทร์ กมุตโยธิน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสี่แยกสาครเกษมครับ ครับขอบคุณครับคุณครินทร์ กมุตโยธินนะครับถ้าฟังจากคุณครินทร์เนี่ยตรงจุดนี้แยกพุทธมณฑลสายสี่ที่นครปฐมเนี่ยข้อเรียกร้องก็เหมือนกับจุดอื่น